ส่วนอีกเรื่องที่เป็นข่าวดังคุณนี่มุกเมโล
มาอีกแล้วเอาเดือนนี้เดือนเดียวมีข่าวเกี่ยวกับมุกเมโลเนี่ยสองข่าว

แต่เจ้ามุกเมโลที่มีคนไปซื้อที่ร้านอาหารทะเล
เขาแหลมชะบังแล้วเจอมุกเมโลสีส้ม
ตรวจสอบแล้วกับศูนย์อัญมณี
สรุปว่าแท้นะคะคือคนที่เขาไปเจอ

เขาสงสัยแล้วต้องตรวจสอบ

นี่เม็ดของแท้นะคุณโชคดีก็ถูกหวยนะเอ้ยถูกลอตเตอรี่ขอโทษที
ผู้ชายคนนี้นะคะชื่อว่าในมณ์เทียนจันสุกค่ะ
เขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขาไปซื้อหอยกระจงดงเหลือง

ครับคือมันเหลือตัวเดียวนะแล้วเขาก็ไม่เคยกินนะ
ไปซื้ออ่างทะเลอื่นไปซื้อหอยอื่นแล้วก็เจอไอ้นี่แหละ

แม่ค้าก็บอกขายกิโลละร้อย
เอาหอยตัวนี้มาชั่งน้ำหนักมันได้ครึ่งกิโลพอดี

แล้วก็กำลังควักเนื้อหอยตัวนี้ออกมา

มันหลุดออกมาด้วยกรุ้งแกล้งกรุ้งแกล้งกรุ้งแกล้งออกมา
ตอนแรกเขาเองยังคิดว่ามันเป็นไข่ของหอย
ก็เลยให้ลูกกินซะ
ลูกชายกัดเข้าไปเอ้าพ่อกัดไม่เข้า

และก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับมุกเมโล
เพราะว่าข่าวมันติดติดกันเลยเมื่อช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง
เอ๊ะ หรือมันเป็นมุกเมโล

ไปแจ้งความก่อนและส่งให้ผู้เชี่ยวชาญทำการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ซึ่งสิบนาฬิกาเนี่ยสิบโมงวันนี้นี่เอง
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้านะคะ
พบคุณมณ์เทียนแล้วก็ครอบครัวค่ะ
บอกว่าวันอาทิตย์เนี่ยเอาเม็ดมุกเนี่ย
ไปตรวจสอบที่สถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณี
และเครื่องประดับแห่งชาติที่กรุงเทพ
ไปตรวจสอบว่ามันเป็นมุกเมโลจริงหรือเปล่า

เป็นมุกเมโลจริงของแท้แน่นอน

ใบตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับอัญมณีคุณ
แล้วเขาเขียนว่ายังไงรู้ไหมคุณ
ผมอ่านไม่ออก แต่ก็ประมาณว่าแปลว่าไม่ใช่ของสังเคราะห์
เพราะว่ามันมีมุกเลี้ยงด้วยไงคุณอันนี้ไม่ใช่

ก็คือมีค่าซื้อขายได้
แต่เขายังไม่ได้ประเมินเพราะว่ามันต้องดูที่น้ำหนัก
แล้วก็ความแวววาวความสวยงามเนี่ยมันมีคุณลักษณะของเขาหลายอย่าง

น้ำหนักของเขาก็ หกสิบห้าจุดห้าเจ็ด กรัต
กรัฐน้ำหนักเยอะนะ แล้วก็ของแท้แน่นอน ร้อย
เกิดจากธรรมชาติในหอยถือเป็นมุกที่หายาก
ออกใบรับรองเพื่อเป็นการยืนยันเรียบร้อยแล้ว
จากทางด้านศูนย์ตรวจสอบอัญมณีโอ้โหคุณพี่ครับ

จริงจากต้นทุนห้าสิบบาท
เอาคุณพี่มนเทียนบอกว่าตอนนี้เอาไปฝากไว้ในตู้เซฟ

เนื่องจากทราบว่ามันมีราคาหลักล้านบาท
ถ้ามีคนติดต่อขอซื้อมาก็เดี๋ยวค่อยมาตกลงราคา
ขนาดก่อนการเอาไปตรวจที่ศูนย์นะ

มีคนติดต่อขอซื้อมาห้าล้านพี่ยังไม่ขายเลย
ทีนี้พอตรวจสอบจากศูนย์อัญมณีมาแล้วแล้วมันเป็นของแท้เนี่ย

ไปตรวจสอบดูแล้วเป็นของแท้ครับ ของแท้

รู้สึกดีใจเหมือนถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเลยทีเดียวครับ
และหากขายได้ราคาดีตามที่พอจะรู้มาก็จะนำเงินไปใช้หนี้ใช้สินให้หมด
ไม่ว่าจะเป็นค่างวดรถยนต์กระบะนะฮะ
หลังจากนั้นก็ยังจะทำอาชีพขับรถหัวลากอีกสักพัก
ก่อนจะกลับไปใช้ชีวิตบั้นปลายกับครอบครัวที่บ้านเกิด

แล้วก็ข้อมูลบอกว่าไข่มุกเมโลหรือว่ามุกหอยโข่งทะเล
มุกหอยสังทนานเป็นไข่มุกที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคุณ
มีโอกาสพบประมาณหนึ่งตัวในทุก สามพัน ตัว
จะไปเจอได้ง่ายซะที่ไหนล่ะเนี่ย
แล้วก็ไข่มุกเมโลมีความแข็งกว่าไข่มุกทั่วไป
สามารถทนทานได้นานหลายสิบปี
ส่วนความแวววาวไข่มุกเมโลจะไม่แวววาว
เท่ากับไข่มุกทั่วไปสีขาวสีเทาอะไรนั่นนะฮะ
แล้วก็เขาบอกว่าโอ้โหเคยมีการขายในท้องตลาดของอเมริกา

เอาคูณไปเลยตอนนี้ก็ประมาณ สามสิบสาม สามสิบสี่ บาทนะ
โอ้โหก็ราคาสูงหนักมากนะฮะ
แล้วก็ทีนี้ทีมข่าวก็ไปพูดคุยกับแม่ค้าขายอาหารทะเล เออแม่ค้าคน
แม่ค้าขายอาหารทะเลที่สะพานปลาแหลมชะบังนะฮะที่อยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
แม่ค้าบอกโอ้จริงฉันก็เสียดายนะ
เพราะว่ามันเหลือหอยตัวนี้ตัวเดียวในแผงขายวันนั้น

ฉันก็ไม่รู้หรอกว่าจะมีมุกเมโลอยู่ในหอย
ถ้าฉันรู้ก่อนนะฉันไม่ขายเลย
แต่ว่าแม่ค้าขายอาหารทะเลก็บอกก็แสดงความยินดีกับ คุณมนเทียนและครอบครัวด้วย ค่ะ
ที่ได้มุกเมโลของแท้ไปนะฮะ
ทีนี้ดิฉันมองว่าสิ่งที่จะตามมาหลังจากนี้นะ

คนจะไปตามหาหอยมุกเมโลนี่แหละ
แต่ขอบอกไม่ใช่เรื่องง่าย

หนึ่งในสามพันหอยที่จะเจอมุกเมโล
ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับพี่ครับ
ไว้ให้ดีนะเก็บใส่ตู้เซฟไว้เลยนะครับ